คุณผู้ชมฮะมาดูปัญหาที่เกิดกับผู้หญิงคนนี้นะครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องของการโดนกล่าวโทษกล่าวหา

ก่อนหน้านั้นตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า

เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสามวัน

แต่ทีนี้ครับพอเธอออกมาใช้ชีวิตตามปกติ

คนกลัวอยู่เพื่อนไล่ออกจากลิฟต์อะไรแบบนี้
มันเป็นผลกระทบต่อชีวิตของเธอนะครับ
โดยนางสาวนิชชาอินดีอายุสี่สิบปีนะครับ
ซึ่งเป็นพนักงานห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ก็นำเอกสารหลักฐานผลยืนยันการตรวจโควิด สิบเก้า

และเอกสารสำคัญต่างเข้าร้องเรียนต่อสื่อมวลชนเลย
ว่าผลการตรวจหาเชื้อของเธอนั้นเป็นลบ
แต่ก่อนหน้านี้ทางกลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น
ดันแจ้งมาว่าเธอนั้นติดโควิด
ทำให้ตอนนี้เกิดความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะครับ
นางสาวนิชชาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
ทางเจ้าหน้าที่กลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น
ออกตรวจพนักงานห้างสรรพสินค้าเชิงรุก
ซึ่งขณะนั้นเองนะฮะผลตรวจพบว่าเธอนั้นเป็นบวกติดโควิด สิบเก้า

ทำให้เธอต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลขอนแก่นไปสองวันสามคืน

ผลตรวจยืนยันโรคอีกครั้งปรากฏว่าเป็นลบทั้งสามครั้งการตรวจเลย
เจ้าหน้าที่จึงปล่อยให้เธอออกจากโรงพยาบาลได้
แต่ทีนี้หลังออกจากโรงพยาบาลชีวิตไม่เป็นปกติ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่โทรศัพท์มาแจ้งว่าผลตรวจไม่ติดโควิด
เธอออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เธอพร้อมเพื่อนในแผนกเดียวกัน
บางส่วนที่ใกล้ชิดเธอได้รับผลกระทบไปด้วย
เพราะเพื่อนก็ต้องพักงานกักตัวกันสิบสี่วันสิบห้าคน
ทุกคนหยุดงานไม่ได้เงินไม่ได้เงินเดือนไม่ได้รายได้
เพราะว่าต้นสังกัดนะฮะเขาก็แจ้งแบบนี้ครับ
บอกว่าเป็นการขาดงาน
รวมทั้งคนใกล้ชิดเธอก็ต้องไปตรวจหาเชื้อเช่นกัน
แต่ทั้งหมดทั้งมวลผลยืนยันออกมาเป็นลบ

ดังนั้นผลกระทบมันเกิดขึ้นกับเธอแล้ว
เกิดขึ้นกับญาติเกิดขึ้นกับคนรอบข้างด้วย
หลังจากเธอออกจากโรงพยาบาลกลับไปทำงาน
จะเป็นพนักงานขายในห้างตามเดิมแหละ
แต่กลับกลายเป็นว่าเธอเป็นที่น่ารังเกียจของเพื่อนร่วมงาน
ของคนในสังคมที่ไม่รู้ผลการตรวจของเธอว่าผิดพลาด

โอ้โหพอติ้งประตูลิฟต์เปิด

ปรากฏว่าคนในลิฟต์ไม่ให้เธอขึ้น ไม่ให้เธอขึ้นเลยนะ
บอกปิดลิฟต์ปิดลิฟต์นะฮะเธอเธอไปขึ้นลิฟต์อื่นเลย
นิชานิชาเธออย่ามาขึ้นลิฟต์นี้

เออนะฮะทีนี้ครับเธอก็เลยบอกว่าเธอเครียดนะ
ใช้ชีวิตลำบากเพราะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้นะฮะ
เธอเคยเรียกร้องให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น
ออกมาขอโทษแล้วก็ชี้แจงให้สังคมเข้าใจหน่อย
แต่ทีนี้ทางสำนักงานก็เพิกเฉยมาตลอดนะครับ
เธอก็เลยต้องนำหลักฐานมาร้องเรียนกับสื่อ
สื่อนั้นเป็นตัวกลางให้หน่วยงานออกมารับผิดชอบ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเธอนะครับ
ที่เรียกร้องข้อแรกที่หนูยื่นเขาไปนะคะ
ก็คือสำคัญเลยคือเขาต้องทำหนังสือออกมาขอโทษหนู
แจ้งว่าทุกคนไม่ได้พบเชื้อให้กับทาง
สถานที่ที่เราทำงานและบริษัทของทุกคน
เพราะยังไม่มีหลักฐานอะไรที่ส่งมายืนยันว่า
คุณได้ทำการผิดพลาดในการสื่อสารแจ้งเรา
เออนะครับล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราก็พูดคุย
กับนายแพทย์สมชายโชธปิยวัตรเวลา
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ถึงกรณีที่เกิดขึ้นกับนางสาวนิชชานะครับ

ได้สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงขึ้นมาตรวจสอบแล้ว

พร้อมกับย้ายเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปปฏิบัติหน้าที่อื่นชั่วคราว

ขออภัยไปยังพนักงานห้างสรรพสินค้าท่านนี้

ที่ได้รับผลกระทบจากกรณีที่เกิดขึ้น
และมีหนังสือยืนยันว่าพนักงานของห้างสรรพสินค้ารายนี้

เรื่องต้นนั้นนะครับได้สอบถามเจ้าหน้าที่
ที่ได้ทำการตรวจหาเชื้อกับนางสาวนิชชาพนักงานคนนี้
นะครับก็เจ้าหน้าที่ยอมรับว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริง

จะนำไปเป็นบทเรียนในการพัฒนาและปรับปรุงต่อไปนะครับ